กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูความหวานของครอบครัวโอปอหมอโอ๊คกันบ้างดีกว่า

ที่ไหนเหรอ อ๋อ ชั้น สามร้อยสี่สิบห้า คุณสูงแค่ไหนถามใจดู
เดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ
จะไปสวีททั้งทีไม่ไปสองคนนะจ๊ะ
หอบกันไปกระเตงกันไปลูกอีกสองพาไปด้วยนะคะ
นี่แหละเป็นภาพบรรยากาศน่ารักอบอุ่นมากของครอบครัวอารยสกุลนะคะ
นี่เขาก็ปล่อยรูปน่ารักของลูกแฝดน้องอลินแล้วก็น้องอลันค่ะ
ตะลุยแดนปลาดิบกันเลยเพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบสองขวบ
พี่อยู่มา๒๐ต้นพี่ยังไม่ได้ไปเลยลูก

คุณแม่โอปอลแล้วก็คุณพ่อโอ๊คก็พาลูกไปฉลองบนที่สูงนี่แหละ
โตเกียวสกายทรีชั้นสามร้อยสี่สิบห้านะฮะ
แล้วก็ยังมีคลิปน่ารักของน้องอลินตอนตื่นนอน

ยังไงก็ขออวยพรให้สองแฝดมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ
แล้วก็น่ารักเป็นขวัญใจของพี่แฟนคลับตลอดไปนะจ๊ะ
อันนี้เราอยู่ชิบูย่าใช่ไหมคะ อันนี้คือชิบูย่าใช่ไหม นั่นคาบนมปะ ดูอันนี้
ไม่ใช่ข้าวนมแล้วมันคืออะไรคะลูก ยกยกกลม กลมๆนี่ลูกบอลกลมๆอยู่นี่ใช่ไหม Happy Birthday นะคะ ลูกบอลกลมๆใหญ่ลูก เออเอ็นดู ตื่นมากับพร้อมคาบนมในวัย น่ารักมากเลยนะคะ

ไม่ใช่เออ พูดไม่ชัด อันนี้พูดไม่ชัดแบบอะไร

น่ารักนะครบสองขวบไปฉลองที่ญี่ปุ่นกันนะคะ